เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่เพชรบูรณ์
ที่เป็นคลิปออกมาแล้วเมื่อวานเราก็นำเสนอไปเนี่ยนะฮะ
ซึ่งพอโรงเรียนเป็นคนที่ปรากฏอยู่ในคลิป
เขาก็บอกว่าตัวเขาอะแหละค่ะ
แต่สองปีแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช่การล่วงละเมิดทางเพศ

ให้เด็กมาช่วยดูคอมพิวต้งคอมพิวเตอร์ในห้อง
แล้วก็เนี่ยไปช่วยเด็กเกี่ยวกับเรื่องหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วมุม
ค่ะ เขาอ้างแบบนี้ มุมกล้องมันทำให้เห็นแบบเนี้ย สงสัยจะมีคนที่ไม่หวังดีอะ นะเอาคลิปมาปล่อยทั้งๆที่มันก็เกิดขึ้นสองปีแล้ว แล้วตัวเองนี่จะเกษียณอยู่แล้วอายุหกสิบแล้วนะ ตุลานี่จะเกษียณแล้ว อ่านี่ฮะตกลงวันนี้ เจ้าหน้าที่เขาได้คุยกับน้องคนนี้แล้วนะครับ เค่ะ ค่ะ ด็กบอกมาเลยฮะว่าถูกล่วงละเมิดจริง
เด็กบอกหนูถูกล่วงละเมิดแบบนี้หกครั้ง เรียบร้อยฮะ ตำรวจขออนุมัติหมายศาลแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ตามจับได้แล้วนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้ ค่ะ
นี่นะครับที่มีเพจดังเอามาแชร์ไว้นะครับสุดท้าย
แล้วเขาก็ ควานหากันจนพบ ว่าคนที่อยู่ในคลิปที่เป็นผอโรงเรียนเนี่ย
คือนายนรงวิทย์พาคำอายุหกสิบปีผอโรงเรียนปฐมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราไปหาที่บ้าน

อันนี้เมื่อวานนะก็ไปถามว่าเออท่านใช่คนในคลิปหรือเปล่า
ทีแรก นายนรงวิทย์ก็ดูแล้วก็

ไม่ใช่ดูไปดูมาเอาใช่ก็ได้
แต่มันสองปีแล้วแล้วก็มันเป็นมุมกล้องอะ
ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยค่ะอ่าเดี๋ยวฟังนะฮะ

โต๊ะทำงานก็มองหน้ากันเห็นนี่ครับ
จากในคลิปที่เขาบอกว่าเหมือนกับเอามือไปล้วงนม
อันนั้น คือคอมมันนั่งอยู่แบบนี้นะ
ก็นั่นผมก็สาวแบบนี้อยู่ข้างหน้านี้นะ
นะ อ่าแต่มืออาจจะไป เพราะว่า อะไรอะ กล้องมันมาใช่ไหมล่ะกล้องมันอยู่ตรงนั้นมือมันอาจจะมาแบบนี้
นะมาถูกว่า เออ ว่าผมไปจับ อ่านะ อ่า ผมก็ก้มดูไอ้ไอ้คอมเพราะว่าผมต้องสายตาสั้นไง อืม
เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ เรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วอะ
ยืนยันไม่ได้อนาจาร ไม่ไม่ได้อนาจาร
นี่ฮะแต่ถ้าใครที่ได้เห็นคลิปจริงที่มันเห็นชัด
ที่ไม่ได้แบบเซ็นเซอร์แบบออกทีวีอะนะ
บอกว่าไม่มุมกล้องอะใช่ไปล้วงไปจับไปล่วงละเมิดอะไรเขาจริงอะ
คือในคลิปคือมันก็ชัดนะครับก็อืมแต่อันนี้เราเบลอภาพนะคะ แต่เขาบอกว่าอย่างเนี้ยเขาบอกเนี่ยมัน
ตรงห้องทำงานเขามันจะมีช่องที่เป็นบอร์ดเขียนอะไรพวกนี้อยู่
สงสัยคนไม่หวังดีมาแอบถ่าย
แล้วก็เอาคลิปที่เป็นมุมกล้องบังเนี่ยไปเผยแพร่
ไม่หวังดีกับเขานี่นะฮะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง
ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา

ผลสอบสวนเบื้องต้นพบว่า

ไปยังศึกษาธิการจังหวัดแล้ว
ซึ่งความผิดในครั้งนี้ถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง
เบื้องต้นได้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ศึกษาที่การจังหวัด
จะเห็นตามที่ทางเขตพื้นที่เขารายงานไปหรือไม่เนี่ย

เดี๋ยวฟังท่านผอเขตพื้นที่การศึกษานะครับ
ตอนนี้เราก็คือทำพิสูจน์ตรงนี้แล้ว

เจ็ดวัน คือทำให้ความข้อมูลปรากฏเท็จจริงเราก็รีบเสนอผู้มีอำนาจส่วน
พอตั้งแล้วเนี่ยก็จะมีกรอบเวลาของกฎหมาย
เรื่องของกรรมการสอบนะครับ ก็จะมีของเขาอยู่
เห็นไหมขนาดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ต้นสังกัดเขาบอกเขาดูคลิปแล้วเขาไม่ต้องสอบเจ็ดวันเลย

ดูวันเดียวเขา เขาสรุปได้เลยว่า ล่วงละเมิดผิดวินัยร้ายแรงจริงเนี่ยฮะ ใช่ไง
โอ้โห วันนี้ตำรวจสพบ้านติ้วนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ของโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพได้ไปคุยกับน้อง
ซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
ค่ะน้องที่อยู่ในคลิปนะครับ
ซึ่งคดีนี้ตำรวจบอกว่าเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้นะครับ
อัตราโทษจำคุกสิบปีนะฮะเป็นข้อหาที่มีบทลงโทษรุนแรง
ค่าปรับเนี่ยสูงถึงสองแสนบาท
เบื้องต้นเนี่ยคือฐานอนาจารย์เด็กหญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ซึ่งเด็กหญิงที่อยู่ในคลิปน้องอายุสิบเอ็ดปีบอกว่าถูกล่วงละเมิดจริงนะครับ

พอเนี่ยล้วงควักตามร่างกายทั้งส่วนบนและส่วนล่างค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงมีนาคมสองห้าหกสองตอนนั้นน้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปหกนะฮะ
น้องบอกว่าถูกล่วงละเมิดเดือนเดียวหกครั้ง

เดือนเดียวหกครั้ง ทุกครั้งเนี่ยถูกล่วงละเมิดช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน

และอีกช่วงหนึ่งคือช่วงหลังเลิกเรียน
เวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นนี่ฮะ
พอคงจะแบบเรียกเข้ามาในห้องอะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้มาดูคอมพิวเตอร์แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยล่วงละเมิดเขา
แต่น้องบอกว่ามีน้องคนเดียวนะครับที่ถูกทำแบบนี้นะครับไม่มีเพื่อนๆคนอื่นโดนนะฮะ ค่ะ ตอนนี้ทางผู้เสียหายแล้วก็ทางทางผู้ปกครองนะครับ ก็มาพบกับพนักงานสอบสวน ซึ่งก็ได้ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้เป็นเป็น
ความผิดที่ยอมความไม่ได้นะครับแม้จะมีผู้เสียหายหรือไม่มีก็ก็ต้องดำเนินการแล้ว ยิ่งปรากฏเป็นข่าวเป็นที่สนใจของสังคมก็ยิ่งต้องดำเนินการให้ให้เป็นที่กระจ่างให้สังคมหายสงสัยนะครับก็ถ้าตามปรากฏคลิปภาพครับก็เป็นเรื่องของการอนาจารนะครับก็ อัตราโทษตามที่กฎหมายได้ได้กำหนดไว้นะครับก็เป็นจำคุกไม่เกินสิบห้าปีหรือปรับไม่เกินสามแสนหรือทั้งจำทั้งปรับอะไร
น้องเนี่ยบอกว่าอยู่กับยายแล้วก็คุณพ่อนะฮะซึ่งยายบอกว่ายายก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับหลานบ้าง
ก็จะรู้แต่เพียงว่าหลานเนี่ยมักจะไปที่โรงเรียนแล้วก็บอกว่าพอเนี่ยจ้างให้ไปล้างรถล้างห้องน้ำ
ให้ค่าจ้างครั้งละยี่สิบห้าสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างแต่หลานไม่ได้เคยบอกว่าถูกอนาจารย์อะไรยังไงหรือไม่
แต่พ่อของเด็กพอเห็นคลิปแล้วยืนยันว่า
พอเนี่ยล่วงละเมิดลูกจริงนะฮะทำอนาจารย์ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็วันนี้หลังจากที่ตำรวจแล้วก็สหวิชาชีพได้สอบถามน้องที่อยู่ในคลิปนะฮะแล้วน้องเขาก็บอกหมดว่าเออเนี่ยเขาถูกทำแบบนี้แบบนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่
บ้านของผอคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านเมื่อวานเนี้ยเนี่ยฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปนะฮะนายณรงค์วิทย์พาคำอายุหกสิบปีผอโรงเรียนนะครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปนะ
เพื่อจะไปสอบถามเพิ่มเติมว่าเออตกลงยังไงอะไรยังไง
แต่ว่าบ้านปิดฮะมีกุญแจเนี่ยล็อกอยู่ข้างในด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเห็นผอออกไปจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ
ไปตั้งแต่เมื่อวานเลยนะแล้วก็ไม่ได้เข้ามาอีก
เพื่อจะพาผอไปสอบปากคำหลังจากที่เด็กเขาเปิดเผยเรื่องราวหมดแล้ว
แต่ก็ไม่เจอกันหมดนะฮะเราก็ลองโทรหานะแต่ก็ถูกตัดสายทิ้ง
นี่ครับ ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วชาวบ้านบอก
แล้วช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจสพบ้านติ้ว
สุดท้ายแล้วก็ตามเจอตัวจนได้นะครับนายนรงวิทย์
ครับแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำนี่ครับใส่หมวกใส่แมสนี่ฮะ
เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรแต่ก็บอกว่า
ไม่ได้เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น เจ้าตัวก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ
แล้วก็พนักงานสอบสวนเขาพาไปสอบปากคำ
ทำไปเพราะอะไรยังไง แล้วตอนนั้นมีความคิดยังไงตอนทำครับผม พูดได้เต็มที่เลยพอ ทางทางที่บ้านว่าไงบ้างคะ พอมีอะไรจะพูดไหมครับผม แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขา

ที่เขาจะให้สัมภาษณ์ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรยังไง
นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วล่ะนะครับ
เพราะว่าพันธมตเอก
หลังจากที่ได้หลักฐานต่างชัดเจนแล้วนะครับ

ตำรวจได้ขอสารจังหวัดลมศักดิ์ ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
แต่ตำรวจไม่ได้บอกนะครับว่าไปจับได้ที่ไหนยังไง
นายนรงวิทย์ให้การภาคเศษนะฮะเบื้องต้นเนี่ยโดยยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้กระทำอนาจารย์เด็กนักเรียนหญิง
ซึ่งจากนี้ไปก็ต้องไปสอบปากคำสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดกันต่อไป
แต่เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาไว้คือกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยกระทำแก่สิทธิ์ที่อยู่ในความดูแล
ซึ่งไม่คัดค้านการประกันตัวนะครับ โดยล่าสุดนะฮะ นายนรงวิทย์ได้ใช้หลักทรัพย์นะครับ
โดยใช้ตำแหน่งผู้มนวยการโรงเรียนซึ่งเป็นข้าราชการระดับสี่แปดวงเงินห้าแสนบาท
ประกันตัวออกไปนะตำรวจก็ไม่ได้คัดค้างการประกันตัว
เนื่องจากมองว่าผู้ต้องหาไม่ได้ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วทางฝ่ายของผู้เสียหายเขาก็อนุญาตให้ประกันตัวได้

นายนรงวิทย์ก็ได้ออกจากพื้นที่ของตำรวจไปแล้ว
พนักงานสอบสวนเขาสอบปากคำเสร็จแล้วอ่า

หลังจากออกจากห้องสอบสวนแล้วได้ประกันตัว

ส่วนเด็กหญิงผู้เสียหายตอนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ส่งไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลในช่วงนี้ไปก่อน